ก็ผมบอกแล้วไงมันเกิดประโยชน์ไหมแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ผมก็เคารพพระทุกองค์นั่นแหละนะช่วงนั้นก็ไปหลายวัด

ถ้าก็หวังได้เพียงว่ามีทั้งสี่พบพระจะขลังหน่อย

เคนะ เพราะว่าเห็นมีเรียกร้องให้ปลดผบตำรวจอะไร
แต่เรื่องนี้ผมก็ขอโทษไปแล้วเนี่ยก็โอเคนะ

หลังจากผมที่เกษียณราชการแล้ว
ทางวัดได้มีการทำ

ท่านเชิญอดีตผู้บัญชาการทหารบก

มีท่านพลเอกสมทัศน์มีท่านพลเอกประวิตร

ก็ไปร่วมงานในฐานะพุทธศาสนิกชน